โรงเรียนจากจังหวัดชายภูมินะคะก็สามารถคว้าไปได้ถึงสี่รางวัลในการประกวดมวยไทยของกรมพละศึกษาค่ะ
มหากรรมการประกวดศิลปะมวยไทยนะคะชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบ
ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สอง ล้านบาท วันสุดท้ายมีชิงอีก สาม รุ่นด้วยกันค่ะ
เริ่มกันที่คีตะมวยไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีนะคะ
เป็นของโรงเรียนบ้านหัวนาคำค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง

พร้อมกับรับเงินรางวัลไป สี่หมื่น บาท
แล้วก็เป็นแชมป์มากที่สุดในครั้งนี้นะคะคว้าไปได้ถึงสี่ประเภท
หลังจากก่อนหน้านี้ค่ะคว้าแชมป์ไหว้ครูทักษะมวยไทยรุ่น สิบแปด ปีชายคู่
ปีชายหญิงและรุ่นทั่วไปรับเงินรางวัลรวมทั้งหมด หนึ่งแสน บาทค่ะ
ส่วนคีตะมวยไทยรุ่นทั่วไปนะคะปรากฏว่า
แชมป์เป็นของสถาบันการภาระศึกษาวิทยาเขตเพชรชบูรณ์
และการประกวดไหว้ครูทักษะมวยไทยรุ่นทั่วไปชายคู่
ปรากฏว่าทีมชนะเลิศได้แก่สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตเพชรชบูรณ์ค่ะ
ซึ่งคืนวันเสาร์ที่แปดกรกฎาคมนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามเทปบันทึกการแข่งขันได้
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ